ไปดูคลิปสะเทือนใจแล้วก็สะท้อนสังคม
โดยเฉพาะสังคมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนการกลั่นแกล้งเพื่อน
ที่เรียนอยู่ด้วยกันที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน

แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปคอมเมนต์หรือเข้าไปดูคลิป

เมื่อวานสักช่วงเย็นนะคะคลิปนี้เนี่ยมันออกมาดิฉันก็ไปดูนะ
พยายามตั้งคำถามกับผู้สื่อข่าวว่าเอ๊ะหนึ่งเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
สองเป็นการแกล้งกันหรือเปล่าไม่ใช่เป็นการรุมทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมช่วยดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวตัดสินไปพร้อมกันนะ
ทีเดียวเหมือนกับว่าจะถักผมให้
เรียกน้องปสี่มาน้องป่วยเป็นออทิสติกนะ

คลิปแรกออกมาดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรตอนแรกของคลิปนะคะ
แต่พอท้ายคลิปแค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
มีการกระชากผมกันเกิดขึ้น
ก็พยายามที่จะบอกว่าผมน้องมันพันนะฮะ

ดูสิน้องผมพันกันจะต้องทำอย่างไร

มันทวีความรุนแรงมากขึ้น
แล้วน้องก็เริ่มร้องด้วยความเจ็บปวด
ท้ายคลิปเนี่ยคุณผู้ชมถ้าใครเห็นแล้ว

มีหนึ่งในแปดคนพยายามเอาผ้ามาอุดปากนะคะ

เพราะเกรงว่าครูจะได้ยิน
มีคลิปที่สองค่ะคลิปที่สองนี่ไง
แรงขึ้นแล้ว เอาเท้าลูบหน้า

แล้วน้องร้องเสียงดังมากค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็มันเจ็บปวดในใจนะคะคุณผู้ชม

คือผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้ก็คือ
นายนันทพลฟูศรีกุล
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงตำบลดงสุวรรณ

บอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปนี้ก็พยายามเรียกทั้งสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายที่ถูกกระทำและฝ่ายผู้ปกครองของน้องทั้งแปดคน
ที่เป็นฝ่ายกระทำมาไกล่เกลี่ยเจรจายอมความตั้งโต๊ะกัน

แล้วบอกว่าทุกขั้นตอนมีการบันทึกภาพเอาไว้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการไกล่เกลี่ย
ขั้นตอนเรื่องของการมอบเงิน
ขั้นตอนเรื่องของการเซ็นเอกสารยอมความ
แต่ล่าสุดคุณแม่คุณพ่อของน้องบอกว่า
ไม่เคยเลยนะไม่เคยที่จะบอกว่าจะยอมความ
แล้วรับเงินสี่พันบาท
บอกว่าให้คนละห้าร้อยบาท แปดคนก็ สี่พัน ใช่ค่ะ
บอกว่าเป็นเงินทำขวัญเป็นเงินเยียวยา
พ่อแม่น้องบอกว่าไม่รับนะคะ
จนถึงวินาทีนี้พ่อแม่น้องก็บอกว่าไม่รับ
ไม่เคยตกลงที่จะยอมความแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นลูกใครใครก็ทำใจไม่ได้นะ

มาเห็นคลิปช่วงที่สองที่มีการทำร้ายร่างกายชัดเจนมากยิ่งขึ้น

และได้ยินเสียงน้องร้องดังมากยิ่งขึ้น
ยิ่งทำใจไม่ได้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงพ่อแม่ของน้องกันหน่อยนะคะ
จะไม่ยอมความค่ะเพราะว่า ลูกเราโดนกระทำขนาดนี้
ก็ ยังรอญาติพี่น้องมาปรึกษากันว่าจะไปตรวจร่างกายไปแจ้งความค่ะ จะเอาเรื่องคลิปแรกที่เห็นก็พออภัยได้นะคะ
แต่ตอนเห็นคลิปที่สองที่โดนเหยียบหน้า โดนเตะ ยอมไม่ได้อะค่ะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงอะมันเจ็บข้างในเนี่ย
มันเจ็บข้างในคือเจ็บใจนะคุณผู้ชม
ใครเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกตัวเองโดนทำแบบนี้แน่นอนนะคะ

ถามซิว่าถ้าเป็นลูกคุณเนี่ยมีใครเอาเท้าลูบหน้า
กับเงินสี่พันคุณจะยอมไหม

เพราะว่ามีแปดคนใช่ไหมครอบครัวละห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
ให้เป็นตัวเงินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมนะคะความเจ็บปวดของลูก
ใช่แล้วเรื่องนี้ต้องไปสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะ
ก็คือนายนันทพลฟูศรีกุลถามว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แน่นอนว่าคุณบอกว่าเป็นช่วงพักกลางวัน
คุณครูอาจจะไปรับประทานอาหาร
แต่นี่มันต้องอยู่ภายใต้สายตาการดูแลของครู
และเวลาตอบคำถามสื่อผู้อำนวยการของโรงเรียนนี้

ถามว่าตอนที่มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน
เรื่องของการยอมความเรื่องของการจ่ายเงิน
คุณได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานไหมอืม
ผมก็ให้เจ้าหน้าที่ทำคือตอบขอไปเทียค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้องที่เป็นคนกระทำผิดทั้งแปดคนนะ
ค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากจะมาดูพฤติกรรมของน้องทั้งแปดคน
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพยาวเขต
ก็คือนายประถมเชื้อหมอพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เหมือนกัน
มาตกลงเจรจาระหว่างผู้ปกครองที่โรงเรียนดังกล่าวนะคะ
แต่ทีนี้เบื้องต้นก่อนที่จะเจรจาก็ต้องนำเด็กทั้งหมด
ทั้งผู้ที่ถูกกระทำและคนที่กระทำไปตรวจสุขภาพจิต
และถึงจะเอามาเจรจาหาทางออกกันที่ศาลากลางจังหวัดพยาวนะคะฟัง
ฟังเสียงนายประถมเชื้อหมอค่ะ
ในเบื้องต้นนี้เราก็ได้ มอบเป็นค่าใช้จ่าย
สำหรับการไปตรวจสุขภาพเพื่อไม่ให้ผู้ปกครองได้เดือดร้อนแล้วนะครับ
หลังจากตรวจสุขภาพแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่สถานีตำรวจภูธรดอกคำใต้
เพื่อที่จะให้หาข้อสรุปว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไง
ว่าเด็ก ได้รับบาดเจ็บยังไงไหม
ซึ่งเราจะต้องรักษาดูแลเด็กให้เกิดความปลอดภัย
แต่ว่าในระยะเร่งด่วนเราต้องเยียวยาดูแลจิตใจเด็กที่ได้รับผลกระทบก่อนนะครับ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองกับทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ร่วมกันแก้ไขปัญหาให้มันให้มันจบก่อน
ส่วนระยะยาวนั้นเรามีมาตรการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กจะเรียนที่นี่ไหม
หรือจะย้ายไหมหรือเด็กจะต้องอยู่ยังไง
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้องมีมาตรการในการควบคุมดูแลเด็ก
ในเรื่องของความประพฤติให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับ อืม
ในโรงเรียนต้องควบคุมความประพฤติให้เข้มข้นมากขึ้นนะ
ถ้าเกิดว่าดูสถิติจากกรมสุขภาพจิต
คือประเทศไทยเรื่องของการที่เด็กกลั่นแกล้งกันเองในโรงเรียน

คนที่ถูกกลั่นแกล้งหกแสนคนต่อปี
อันนี้ตัวเลขต้นปีนะนะจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะบวกขึ้นไปอีกเท่าไหร่ค่ะ
นี่ยังไม่รวมเคสของน้องคนนี้นะคะ
และการที่เด็กกลั่นแกล้งกันเองของประเทศไทยเนี่ย
สถิติคืออันดับสองของโลกนะ

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูที่ อยู่ในโรงเรียน
ต้องคอยเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ
ล่าสุดเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะนายวุฒิชัย
สวโกมุตรองผู้ว่าจังหวัดพะเยานะคะ ก็เปิดเผยหลังประชุมหารือกับทีมสหวิชาชีพ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะถึงแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าว
รองผู้ว่าพยาวบอกว่าหลังจากที่ทราบเรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เบื้องต้นทางจังหวัดได้นำตัวเด็กทั้งรุ่นพี่มสองแล้วก็รุ่นน้องปสี่ที่ป่วยเป็นออทิสติก
ไปตรวจสุขภาพจิตไปตรวจสุขภาพกายที่โรงพยาบาลพยาว
หลังจากนั้นก็จะมีการติดตามไปที่บ้านและครอบครัวของเด็กว่าเป็นอย่างไรบ้าง
หลังเกิดขึ้นเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็หาทางเยียวยาด้วย
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับสองคนก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าอายุยังน้อยกันนะคะทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
และยังขาดเรื่องของวุฒิภาวะก็เลยอยากไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีก
อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์สำคัญที่นำไปถอดบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดแบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
อย่างที่คุณโรสลินบอกตัวเลขเฉพาะต้นปีจนถึงตอนนี้หกแสนคน
นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องถอดบทเรียนให้ได้นะคะ
ขณะเดียวกันก็อยากวิงวอนขอความร่วมมือจากชาวโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะตอนนี้นอกจากคนที่ดูแล้วมีการแชร์ต่อด้วย
การแชร์ต่อแบบนี้นะเขาบอกว่ายิ่งเหมือนเป็นการซ้ำเติมเด็กทุกคน
ว่าทุกคนที่อยู่ในคลิปเพราะบางคลิปเห็นหน้าชัดเจน
ทั้งตัวคนที่ถูกทำร้ายและคนก็คนที่ไปทำร้าย
แชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นเหมือนการตอกย้ำความทรงจำนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นต้องถือว่าเป็นบทเรียนกับสังคมนะคะ
เกิดขึ้นแล้วอย่าให้มันผ่านเลยไปเราต้องมาดูมาถอดบทเรียนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาล่ะแต่ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวบอกว่า สี่พัน บาทที่ผู้ปกครอง แปด คน
ที่รวบรวมให้คนละห้าร้อยบาทแปดคนก็ สี่พัน เนี่ยนะคะ
เพื่อมอบให้กับผู้ปกครองของน้องที่ป่วยเป็นออทิสติกเนี่ยไม่ได้เป็นการปิดปากให้เรื่องเงียบนะคะ
แต่บอกว่าเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้นะคะ
ส่วนอาการของน้องปสี่ตอนนี้ก็คืออาการยังคงเสื่องซึม
ใบหน้าอิดโรยแล้วก็อาการน้องตอนนี้ก็ภาวะกลัวคนด้วย
คุณแม่บอกว่าน้องยังเจ็บหน้าอกอยู่เลยแล้วก็มีอาการปวดศีรษะด้วยนะคะ
อย่างที่คุณแม่บอกจะต้องพาน้องไปตรวจร่างกายและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ